ตอนนี้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นอีกหนึ่งผลงาน
เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่กำลังจะเป็นที่นิยม
แล้วก็แนวโน้มว่าจะกลายเป็นพลังงานทางเลือกใหม่
อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยนะครับ

ไทยยังคงไม่มีนโยบายในการส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้

ซึ่งเอกชนประเมินว่าต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย
ประมาณสิบปีกว่ารถยนต์ประเภทนี้

ติดตามจากบรรยายงานของคุณพัฒน์สุริยาโชธครับ

รถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลก
โดยยอดจำหน่ายกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน คัน
หรือร้อยละห้าสิบของรถไฟฟ้าที่ใช้ทั่วโลกขณะนี้
และสะท้อนว่าพลังงานไฟฟ้ากำลังเข้ามาเป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันในอนาคต
โดยมีต้นทุนเชื้อเพลิงเพียง ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาทต่อกิโลเมตร

แต่ในประเทศไทยยังไม่เป็นที่รู้จักเพราะยังไม่มีการส่งเสริม

ขณะที่การนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้ายังมีราคาสูง
ผู้ผลิตรถยนต์ก็อาจจะยังไม่ยังไม่มั่นใจ
เพราะว่ายังไม่เห็นนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องของการส่งเสริม
ให้เกิดการใช้ในประเทศ

ตรงนี้การที่จะมาผลิตในประเทศก็อาจจะต้องลองดูจังหวะที่เหมาะสม
ช่วงแรกมันอาจจะต้องเป็นเรื่องของการนำเข้า
มันอาจจะต้องมองถึงเรื่องการส่งเสริมของผู้ผลิต
ที่อาจจะให้ให้ประโยชน์ในช่วงแรก ก่อน
แต่ว่าในระยะยาวก็ต้องมั่นใจว่าเขาจะต้องมาพัฒนาหรือผลิตอันนี้ในประเทศด้วย

สถานีชาร์จไฟฟ้าก็สำคัญไม่แพ้กัน
ซึ่งปัจจุบันในไทยมีสถานีชาร์จไฟฟ้า
พัฒนาโดยการไฟฟ้านครหลวงเพียง สิบ สถานี
เป็นทิศทางของธุรกิจที่เราพิจารณาอยู่
เพื่ออาจจะต้องไปร่วมลงทุนหรือว่าจะไปกับหน่วยงานต่าง
เช่น ห้างสรรพสินค้าหรือว่าอาจจะไป คุยในเรื่องทางด้านธุรกิจ
อาจจะไปดูว่าส่งเสริมหรือว่าไปสนับสนุนทางด้านธุรกิจในธรรมนองนี้นะครับ
สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยคาดว่าต้องใช้เวลา สิบถึงสิบห้า ปี
จึงจะปรับเปลี่ยนเข้าสู่การใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์
ปัจจุบันเริ่มมีบางหน่วยงานนำรถโดยสารไฟฟ้าออกมาทดลองใช้
หรือนำร่องเชิงพาณิชย์บ้างแล้ว
แต่นโยบายส่งเสริมอื่นยังไม่เป็นรูปธรรม
และกฎระเบียบต่างยังไม่เอื้อให้นำมาใช้บนท้องถนน

ถ้าเรายิ่งเริ่มช้ามันก็จะยิ่งไปได้ช้า
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นโอกาสดีที่หน่วยงานภาครัฐ
เริ่มมองเห็นถึงความสำคัญของการใช้ตรงนี้
ผู้ผลิตเขาคงมองถึงตลาดอยู่แล้ว นะครับ
ภาครัฐน่าจะเป็นน่าจะสร้างกลไกให้มันส่งเสริมให้เกิดได้เร็วขึ้น
เราพร้อมแบบว่ามันเป็นรถที่จำหน่ายอยู่ สองแสน คันทั่วโลกนะคะ
ในญี่ปุ่นให้การตอบรับอย่างมากนะคะ
แล้วก็คล้ายกับว่าผ่านการทดลองใช้ในสนาม
ในถนนจริงมานานมากแล้ว
งั้นในเมืองไทยเราก็คือแน่นอนล่ะ
เราต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล

เตรียมพิจารณามาตรการส่งเสริมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในปี สองพันห้า
ซึ่งจะต้องติดตามว่ามาตรการที่ออกมานั้น
จะสามารถจูงใจค่ายรถยนต์ให้เข้ามาผลิตได้แค่ไหน
เพราะก่อนหน้านี้ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ
ออกมาตรการดึงดูดการลงทุนอุตสาหกรรมนี้
เพื่อชิงศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในภูมิภาค